จริงมีคนร้องไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้ว

เพราะว่าทางตัวสสไอซ์เองก็มีการออกมาโพสต์
ยอมรับแล้วก็บอกว่าจะประกาศลาออกจากการเป็นสสด้วยนะคะ

ใช่เรื่องนี้มีรายงานข่าวมาจากสำนักงาน
คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากก
ตค่ะ บอกว่านายแสวงบุญมีเลขาธิการการเลือกตั้งเนี่ยนะมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
แต่จงใจฝืนสมัครรับเลือกตั้ง

ไม่ให้ใช้สิทธิรับสมัครเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
เพราะว่าต้องเคยต้องโทษคดีรักทรัพย์
แล้วก็ถูกสารสั่งจำคุกหนึ่งปีหกเดือน
ซึ่งถ้าเกิดว่ารู้อยู่แล้วเนี่ยว่าคุณสมบัติตัวเองไม่ได้แล้วมาสมัครเนี่ย
ใครที่ฝ่าฝืนนะมีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปี

และให้สารสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้น ยี่สิบ ปี
มีการโพสต์ประกาศลาออกจากตำแหน่งสอสอแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบด้วยนะ
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแหละว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้ว
คือ หก ตุลาสี่สอง ตอนนั้นเนี่ยสสไอซ์อายุ ยี่สิบ ปี คือกำลังวัยรุ่นเลย
ก็ไปสังสรรค์อยู่กับเพื่อนในห้องไปปาร์ตี้คนก็เข้าออกเยอะแล้วสังเกตเห็นไง
นาฬิกาผู้หญิงเรือเล็กวางอยู่ถามว่าของใครไม่มีใครตอบ
ก็เลยหยิบมาดูหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจบุกเข้ามา
แล้วก็มาจับกลุ่มไอซ์กับเพื่อนอีกคนนึง
ซึ่งก็รับสารภาพว่าเขาขโมยนะราคาประมาณพันหนึ่งใช่ไหม
ทีนี้ตัวไอซ์และเพื่อนถูกนำตัวไปโรงพัก
แล้วตำรวจให้เซ็นเอกสารบอกกับไอซ์ตอนนั้นว่าเรื่องจะได้จบ
แต่ว่าคุณไอซ์มารู้ทีหลังว่าเอกสารที่เซ็นไป
คือเอกสารยอมรับสารภาพ
ทั้งที่เพื่อนของคุณไอซ์เนี่ยบอกแล้วนะ

ก็เลยทำให้คุณไอซ์ต้องโทษจำคุกสามปี
พอรับสารภาพก็เลยได้ลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือหนึ่งปีหกเดือนนะคะ
แต่ที่ตัดสินใจลงสมัครสอสอเขตสามระยองในนามพักก้าวไกล
เพราะอะไรผมคิดว่าอดีตของผมไม่ได้ทำให้ผมขาดคุณสมบัติไง
เชื่อว่าข้อหาที่ผมติดคุกเนี่ยมันไม่ใช่ฐานความผิดที่บรรยัติไว้ตามรัฐธรรมนูล
แล้วก็ขออภัยพี่น้องประชาชนที่เลือกผมมาด้วย
หลังจากนี้จะต่อสู้คดีอย่างถึงที่สุด
เพื่อยืนยันว่าผมไม่ได้จงใจจะสมัครสอสอทั้งทั้งที่รู้ว่าขาดคุณสมบัตินะ
แต่ว่าเพื่อความสง่างามในการดำรงตำแหน่งสอสอ
ก็เลยขอแสดงความรับผิดชอบค่ะ
โดยการลาออกจากตำแหน่งในสัปดาห์หน้า
ทีนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าสัปดาห์หน้า
สสไอซ์ยื่นลาออกแล้วเนี่ย
ก็ต้องมีการจัดการเลือกตั้งซ่อมที่เขตสามของระยอง
ภายในเวลา สี่สิบห้า วันนะคะ อืมนะครับ
ก็ที่คุณเสรีพิสุทธิ์ไปพูดในรายการนะ
หลายคนก็ตีไปแบบโอ้โหตอนนี้เป็นเสรีพิสุทธิ์อะไรนะ
คือพูดอะไรก็สะเทือนถึงก้าวไกลทั้งหมด
ใช่ก็เลยแบบเอ๊ะมันเห็นความร้าวเห็นความขัดแย้ง เขาบอกเป็นเสรีพิสุทธิ์เอฟ